ไปดูที่สระบุรีกันต่อคุณผู้ชมขออภัยปราจีนบุรีนะคะ
นี่เป็นเรื่องของร้านทองที่เขาโพสต์นะคะ
เพื่อที่จะประกาศตามหาว่าใครเป็นคนเก็บทองของลูกค้าไป
ลูกค้าไปกดเงินแล้วทำหล่นเอาไว้ค่ะ
ร้านทองร้านนี้นะคะก็คือห้างทองเฟื่องทองสาม
โพสต์คลิปนี้เอาไว้ค่ะ คือลูกค้าคนนี้เนี่ย
ก็มารับทองนะคะที่ร้านนะคะแล้วเดี๋ยวจะมีภาพที่
ระหว่างที่ยืนกดเงินเนี่ยนะคะก็มีซองซองหนึ่ง
ร่วงตกพื้นนะคะเนี่ยออกมายืนกดเงินแล้วค่ะ
ก็น่าจะเอาซองนี่เห็นไหมคะที่เราวงเอาไว้อะค่ะ
มันมีซองร่วงตกลงพื้นแต่เธอก็ยังไม่รู้ตัว
เธอก็ทำธุรกรรมของเธอไปนะคะ ระหว่างนั้นเนี่ยค่ะ
ในกล้องวงจรปิดเนี่ยเขาบอกว่าเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง
เป็นวัยกลางคนเดินผ่านมาแล้วเธอมองไปที่ซองซองนี้
แต่เธอก็เดินผ่านไปเนี่ยค่ะน่าจะจังหวะนี้เห็นแล้วล่ะว่า
มีของหล่นลงมาแล้วก็เดินผ่านไปปรากฏว่า
จังหวะนี้ค่ะ มีการเดินย้อนกลับมา แล้วก็เนี่ยค่ะ
หยิบซองนี้ไป อ่า คือตรง เนี้ย ก็เลยเห็นเลยปรากฏว่าซองนั้นน่ะ อ๋อนี่ไง โอ้เห็นเลย อะ
มันคือซองที่ใส่ทองของผู้หญิงคนนั้นนะคะ
เจ้าของร้านทองเอามาโพสต์ไว้ด้วยข้อความบอกว่าลูกค้าทำทอง
หล่นหน้าร้านเฟื่องทองสามแล้วมีคนเก็บทองไป
ใครรู้จักช่วยแจ้งคุณป้าท่านนี้ให้เอาทองมาคืนด้วยค่ะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยนะคะร้านทองอยู่หน้าอยู่ในตลาด
หน้าค่ายจักรพงศ์ที่อำเภอเมืองปราจีนบุรีแล้วคุณคณิสาบุญนาค
ผู้โพสต์เนี่ยก็เล่าให้เราฟังบอกว่าเมื่อเช้าลูกค้ามารับทอง
เอามาฝากไว้กับทางร้านคืนเดินออกไปลูกค้าคนนี้สักพักหนึ่งก็กลับเข้ามา
ท่าทางตกใจถามทางร้านบอกเห็นถุงทองที่มารับไหมตกอยู่ที่ร้านหรือเปล่า
ก็เลยต้องเปิดกล้องวงจรปิดดูแล้วก็เห็นในคลิปอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
ซองก็ร่วงลงตกพื้นแล้วมีคนเก็บไปนะคะตามรายงานบอกว่าพอร้านทองโพสต์ไปไม่นานค่ะ
ผู้หญิงในคลิปก็เข้ามาแสดงตัวกับทางร้านทองแล้วล่ะแต่ว่าเขายังไม่คืนทองนะคะ
แจ้งว่าเดี๋ยวจะคืนให้กับเจ้าของด้วยตัวเองพรุ่งนี้เช้าค่ะ